รับซ่อมคอมพิวเตอร์รับซ่อมโน้ตบุ๊ก
เราใช้คอมพิวเตอร์ใช้โน้ตบุ๊กทำงานกันใช่ไหมคะ

เครื่องเล็กที่เราพกติดตัวกันตลอดเวลาเนี่ยค่ะ

แล้วผู้บริโภคเองก็มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น
ธุรกิจเหล่านี้ต้องเริ่มปิดตัวลงไปเลยนะคะ สิบ ปีที่ผ่านมาร้านรับซ่อมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กถือเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมเติบโตควบคู่ไปกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีไอทีแต่วันนี้ร้านเล็กๆเฉพาะทางเหล่านี้เนี่ยมันถูกลดทอนความสำคัญ
เพราะผู้บริโภคเองเขาก็เริ่มศึกษาไง
เริ่มหาข้อมูลกันเองมีความรู้มากขึ้น

ใช้เทคโนโลยีอื่นทดแทนเองได้ ถ้ามันเสียเหรอ ก็ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ยกไปซ่อมแล้วแหละ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือก็มี search ใน YouTube ก็ได้ หรือว่าจะอีกอย่างหนึ่งคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดที่มี
ความรู้เรื่อง ไอ ที คอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะแก้ให้ได้ลง Windows ให้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปแบบเสียเงินแพงๆเพื่อเป็นการซ่อม กรรมการสภาหอการค้าไทยบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ร้านซ่อมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ย
ทยอยปิดตัวลงเรื่อยเลย
เพราะการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภค
แนวโน้มที่ร้านซ่อมคอมจะปิดตัวลงเนี่ยนะครับมีมานานแล้ว นะครับมีมานานแล้ว
น่าจะไม่น้อยกว่า สี่ ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป
ถ้าประเมินด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะห้างค้าปลีกไอทีใหญ่ๆทุกวันนี้เนี่ยหายไปเกินครึ่ง
เกินครึ่งนะครับจะ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นยังไม่แน่ใจนะครับแต่เกินครึ่งนี่คือหายไปเลยอันนี้อย่างที่เห็น
ซึ่งคำว่าหายไปในที่นี้ยังบอกไม่ได้นะครับว่าหายไปคือไปประกอบธุรกิจที่ใหญ่กว่าเดิม หาร้านหาทำเลที่ใหญ่กว่าเดิม
ขยายธุรกิจหรือปิดไปเลยนะครับตกงานยังไม่มีอะไรทำมันนั้นยังยังยังไม่ได้เก็บข้อมูล
ถ้าจะมาดูถึงปัจจัยหลัก ๆ ที่ทำให้ธุรกิจเหล่านี้ต้องปิดตัวลงนะคุณผู้ชม ซอฟต์แวร์ที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ยราคามันก็เริ่มถูกลงแล้ว
ถูกไหมคะใช่ค่ะผู้บริโภคเองก็สามารถที่จะลงโปรแกรมด้วยตัวเองได้
นอกจากนี้เจ้าของโปรแกรมยังมีบริการซ่อมฟรีอะคุณ ซื้อโปรแกรมที่นี่อ้าวรับซ่อมฟรีเลย
แล้วร้านอื่นๆจะทำมาหากินกันอย่างไร และที่สำคัญที่สุดเลยสมาร์ทโฟนก้าวเข้ามาแทนที่คอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊กแทบจะทุกวันทำแทนได้เกือบทุกอย่าง
เจ้าของร้านซ่อมคอมพิวเตอร์เขาบอกค่ะว่า รายได้เขาทุกวันนี้เนี่ยมันหายไปมากถึงกว่าร้อยละเจ็ดสิบจนเริ่มคิดจะไปประกอบอาชีพอย่างอื่นแทนแล้วค่ะ
เพราะว่าลูกค้าเก่งขึ้นทุกวันทุกวัน เก่งจนแทบจะเปิดร้านเองได้ คือทำเองก็ได้ ซ่อมเองก็ได้ สั่งอะไหล่เองยังทำได้เลย เพราะอะไรโลกออนไลน์เขาบอกไว้หมด อยากรู้อะไรถามอากู ค่ะ เออ
ถามไปปุ๊บมันมีวิธีการมีแหล่งมีทุกอย่างบอกให้เสร็จสับเลย อืม
ถามว่าตายไปเลยมันอาจจะไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ถามว่ามันแย่กว่าเดิมไหมมันแย่กว่าอยู่แล้วเริ่มคิดจะทำอย่างอื่นแล้วค่ะ
เริ่มคิดจะแบบว่าอาจจะต้อง ผันตัวเองไปอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่ที่ที่กระแสมาค่ะว่ามันงานคอมอาจจะต้องปิดตัว
ในท้องตลาดเนี่ยนะคะ ร้านซ่อมคอมพิวเตอร์เองก็ถูกลดขนาด แล้วก็ปิดตัวลง ศูนย์การค้าเซียร์รังสิตเนี่ยเห็นชัดเลยค่ะ
ผู้บริหารเขายอมรับเลยบอกว่าบางร้านปิดตัวแต่ก็ยังมีร้านใหม่ๆเข้ามาทดแทนนะก็ถือว่าเป็นกลไกปกติของการค้า
สิ่งที่เกิดขึ้นในภาพจริงคือว่าร้านเนี่ยลดขนาดให้เล็กลง แต่ว่ามีร้านผู้ประกอบการใหม่ๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
เป็นทางเลือกของผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการที่เรียกว่ามีร้านเจ้าใหม่ๆสามารถเลือกได้ว่า
เจ้านี้ซ่อม คอมพิวเตอร์ซ่อมเจ้านี้ซ่อมโน้ตบุ๊กเจ้าเจ้านี้ซ่อมอุปกรณ์แท็บเล็ตเนี่ยครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีใครยืนยันได้หรอกนะคะว่าร้านซ่อมคอมพิวเตอร์แบบนี้มันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
แต่ผู้บริหารศูนย์การค้าและกรรมการสภาหอการค้าไทยเขาเชื่อค่ะว่า
ธุรกิจเล็กๆเหล่านี้จะอยู่รอดต่อไปได้ ถ้าหากผู้ประกอบการพัฒนาแล้วก็ปรับตัวให้เท่าทันเทคโนโลยี
รวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาค่ะ